ไปอีสานนะครับไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เบื้องหมอแค้นแดนหมอลำบ้านผมบ้านทิศเป้

ไปอำเภอภูเวียงไปอำเภอเวียงเก่า ครับ
เคยได้ยินไดโนเสาร์ขอนแก่นไดโนเสาร์ภูเวียงไหมคุณ เคยได้ยิน
นั่นแหละบ้านผมเองไดโนเสาร์

ตกเย็นเขาจะร้องคืนคืนเลยคืนเลยนะนะครับ

ช่วงนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น
มากรรมเปิดโลกไดโนเสาร์ที่เมืองภูเวียง
นี่แหละครับงานมหากรรมนะครับ
ที่บอกว่าบรรยากาศในงานเปิดตัวนะครับ

ยามค่ำคืนนะครับผมซึ่งจัดขึ้นภายในศูนย์ศึกษาวิจัย
นี่แหละ ครับพี่น้อง สวัสดี พี่น้อง เออโอ้ ตัวใหญ่ตัว เล็กมีหมด

สำเนียงสายนี้เขาจะเป็นสวัสดีพี่น้อง

ช่วงค่ำของว่านนี่ครับสิบสี่สิงหา
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

นายทศพรนุษย์อนงอธิบดีกรมทรัพยากรกล่าวว่า
เพื่อเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะครับ

เป็นสายพันธุ์ที่ค้นพบครั้งแรกของโลก
เมื่อสิบสี่สิบปี สี่สิบปีที่ผ่านมา

แรกของโลกตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วใช่ไหม
สายพันธุ์อะไรนะ ภูเวียงโกซอรัส สิรินธรนี่นะครับ ชื่อนี้แหละครับเป็นชื่อ ครับ
ชื่อนะครับนี่ก็เป็นความภูมิใจของคนภูเวียงด้วยนะ
ทำให้สถานที่แห่งนี้นับเป็นพิพิธภัณฑรณีวิทยา

เป็นพื้นที่ผลักดันให้เป็นอุทยานธรณีโลกต่อไป

สำหรับงานมหากรรมเปิดโลกไดโนเสาร์แห่งเทือกเขาภูเวียง
จะจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ
ซึ่งภายในงานจะมีการประดับประลาคมไฟไดโนเสาร์นานาชนิด
การแสดงแสงสีเสียงไดโนเสาร์ยามค่ำคืน
และการจัดให้มีโรงเรียนนักล่าไดโนเสาร์แห่งแรกในประเทศไทย
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมนิทัศกาล
และร่วมกิจกรรมต่างได้จนถึงเวลาสามทุ่มครึ่ง
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับ

ภูมิใจหลายคนผู้เวี่ยง
ค่ะแล้วก็ดูสิบรรยากาศยามค่ำคืนมันก็ได้อีก feeling หนึ่งนะ
แต่บางทีเด็กไปเนี่ยอาจจะร้องนะ กลัวกลัว
แต่เขาก็มีแสงสีเสียงนะ
ก็ถือว่าเป็นที่น่าท่องเที่ยวจริงเลยนะครับ